ยังเป็นคดีที่น่าเคลือบแคลงอยู่นะครับ
สำหรับพฤติกรรมในการก่อเหตุของชายที่ก่อเหตุเผารถยนต์ไปเก้าคันในพื้นที่จังหวัดชนบุรี
ตัวเขาอ้างว่ามีดาวเทียมคอยชี้เป้าทำงานในการสืบราชการรับให้กับตำรวจ
แต่กลับถูกชาวบ้านต่อว่าด่าทอก็เลยก่อเหตุเผารถยนต์
ตกลงแล้วชายคนนี้สติไม่สมประกอบจริงหรือไม่ก่อเหตุเพราะอะไร
ไปเสพยาเสพติดมาแล้วประสาทหลอนเลยก่อเหตุหรือว่ายังไงกันแน่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงบ้านพักของชายคนนี้
ไปสอบถามผู้คนที่รู้จักนะครับว่าตัวเขาเป็นยังไงกันแน่

จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
วินาทีนายวศิลป์ นันทิวัฒน์วิภาอายุ ยี่สิบเก้า ปีหรือในเขต
หนุ่มเผารถจังหวัดชนบุรีก่อเหตุราดน้ำมันลงบนรถ
พร้อมจุดไฟเผาอย่างใจเย็นไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และได้ตระเวนขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนน
แล้วใช้น้ำมันราดรถยนต์ที่จอดอยู่ข้างถนน
ก่อนจุดไฟเผาตลอดเส้นทางที่ผ่าน
ในพื้นที่ตำบลน้องกาขาดและตำบลน้องตำลึง
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
สรุปยอดรถที่ถูกเผารวม เก้า คัน
หลังเกิดเหตุตำรวจได้กระจายกำลังก่อนรวบตัวได้
ซึ่งเจ้าตัวให้การวกวนคล้ายคนสติไม่ดี
นี่คือสภาพบ้านของในเขตเป็นลักษณะทรงไทยสองชั้น

คล้ายบ้านร้างไม่มีคนอยู่มีฝุ่นเกาะ
ห้องครัวห้องรับแขกลักษณะเหมือนไม่มีคนใช้มานาน
มีเพียงรูปปั้นฤษีและพญานาควางอยู่
จากการสอบถามเครือญาติซึ่งอยู่บ้านใกล้กันบอกว่า

เมื่อ สี่ถึงห้า ปีก่อนแต่ไม่ค่อยได้อยู่
จะตระเวนอาศัยนอนบ้านเพื่อน
จึงมีลักษณะคล้ายบ้านร้าง

และเป็นคนใกล้ชิดของญาติในเขตบอกว่า
แม่เขาเสียไปเมื่อช่วงอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี
และช่วงที่เขาบวชอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ปี

ซึ่งเป็นมรดกของผู้เป็นแม่หกไร่จากแปดไร่
ได้เงิน สามสิบ ล้านบาทแบ่งเป็น สาม งวด
ส่วนที่เหลือสองไร่นำไปสร้างห้องแถว

เขาใช้ระยะเวลาในการใช้เงินเพียง สองถึงสาม ปี
ช่วงนั้นเขาหลงระเริงเที่ยวอย่างเดียว
ช่วงเงินหมดเริ่มสมาธิสั้น
สติหลุดเพื่อนฝูงเริ่มหาย

ไม่เคยอยู่บ้านย่าบ้านอะไรที่ญาติเขาเนี่ย
เขาจะเที่ยวอย่างเดียวกับเพื่อนฝูงเที่ยว
เที่ยวอย่างเดียวแล้วก็เที่ยว

เงินที่เขาวางสามงวดหมด

แล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่วนที่ที่เป็นห้องแถว
เขาก็น่าจะขายกว่า

สมองเขาจะเหมือนคนสมาธิสั้น
คุยคุยเรื่องแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไปแล้ว
เป็นสายลับจับแชร์ลูกโซ่อะไร

หลังจากในเขตถูกจับก็ได้สอบถามว่า
สาเหตุที่ไปเผารถเพราะอะไร

มันด่าผมก่อน ผมไม่ขอโทษ

ทำไมต้องไปเผารถเขาก็บอกว่ามันด่าผม

ด่าผมเรื่องอะไรแล้วจะไปขอโทษเขาไหม

ผมอยากรู้ว่ามันด่าผมทำไม
นี่คือร่องรอยของซากรถเก๋งนะคะ

แล้วก็เผาจนลุกไหม้ทั้งคันค่ะ

ก็ได้ยกรถคันดังกล่าวไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของนะคะ

ซึ่งมูลค่ากว่าสองแสนบาท
ก็ได้ไหม้ไปทั้งหมดด้วยค่ะ
เจ้าของรถที่ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งคัน
นำพระเครื่องที่เขาสะสมไว้หลายปี

นำมาฝากไว้ให้ผู้สื่อข่าวดู
ซึ่งสภาพทั้งหมดถูกไฟไหม้จนวอด
ส่วนคนที่ก่อเหตุไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว

คาดว่าน่าจะเสพยาเสพติดจนหลอน
จากการสอบสวนนายเขตสารภาพก่อเหตุจริง

ซึ่งระหว่างสอบสวนก็ให้การทำนองว่าเป็นสายลับหน่วยงานหนึ่งนั้น
คาดว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้างเพราะจากการตรวจสอบไม่พบประวัติการรักษาจากจิตเวช
และจากการตรวจสอบประวัติที่ผ่านมา ในเขตก็เคยต้องคดีฆ่าคนตายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ซึ่งตอนนั้นเขายังเป็นเยาวชน และยังมีคดีสรรพสามิตและคดีเมาแล้วขับ
ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรี เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งความตามความผิดในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือน
ทรัพย์สินของผู้อื่นพร้อมนำตัวไปฝากขังคัดค้านการประกันตัว
ท้ายสุดของคดีนี้ตำรวจต้องรอผลการตรวจที่จะสามารถชี้ชัดได้ว่าในเขตป่วยจิตเวชหรือไม่
เพื่อนำข้อมูลมาประกอบในสำนวนคดีได้ วัชรีดวงใส ข่าวเทรัฐทีวี รายงาน